ส่วนความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับปัญหาที่คนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
คัดค้านการก่อสร้างบ้านพักตุลาการบริเวณเชิงดอยสุเทพ

แล้วก็เจ้าหน้าที่จากภาครัฐมาร่วมพูดคุยกันว่าจะเอายังไงดี

แต่ว่าตอนนี้รออยู่อย่างเดียวนี่แหละนะคะคำสั่งคอสช.
ใช่ฮะและก่อนหน้านี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
นายปวินก็ถูกย้าย
หลายคนก็มองถูกย้ายเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า
แก้ปัญหาเรื่องหมู่บ้านป่าแหว่งไม่ได้หรือเปล่านะฮะ
แต่ว่าทางฝากฝั่งรัฐเขาบอกว่าไม่ใช่แก้ปัญหาไม่ได้
แต่ว่าการที่โยกที่ย้ายสลับกับตำแหน่งผู้ว่าอื่น
ก็เป็นการพิจารณาโยกย้ายตามปกติ
แล้วก็ดูการทำงานด้วย
บอกว่าพร้อมน้อมรับทุกคำสั่งเลย
ปฏิบัติตามอย่างไรก็ได้ไม่ให้เกิดความขัดแย้งของคนในพื้นที่นะคะ

เป็นความเคลื่อนไหวของคนในพื้นที่แล้วก็เครือข่ายต่างนี่แหละนะคะ
เครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพเตรียมนัดชุมนุมนะคะ

สำหรับการก่อสร้างที่พักศาลวันอาทิตย์นี้แล้วจะมีการชุมนุมกันนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวก็คือประธานกลุ่มอนุรักษ์ลุ่มแม่น้ำปิง
บอกประกาศขอถือศีลอดห้าวัน
บอกว่าที่ทำแบบนี้ไม่ได้เป็นการคัดค้านโดยตรงนะ
แต่อยากให้ทุกฝ่ายหาทางออกกับเรื่องนี้โดยไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น
นายนิคมพุทธาประธานกลุ่มอนุรักษ์ลุ่มแม่น้ำปิง
เดินเท้าจากอำเภอเชียงดาวมาปักหลักพักแรมที่หน้าสารอุทธรภาคห้าค่ะ
เพื่อถือศีลอดและเจริญภาวนาให้ปัญหาการก่อสร้างบ้านพักตุลาการเชิงดอยสุเทพ
คลี่คลายไปในทางที่ดี
นายนิคมนี่บอกว่าจะถือศีลอดไปจนถึงยี่สิบเก้าเมษายน
รอดูท่าทีการแก้ปัญหาของทุกฝ่าย
โดยการกระทำครั้งนี้ไม่ใช่การชุมนุมประท้วง
แต่ต้องการมานั่งระลึกถึงบรรพชนที่เกี่ยวข้องกับดอยสุเทพเท่านั้นเองค่ะ

การดูแลรักษาป่ารักษาธรรมชาติมันต้องอาศัยความร่วมมือ อีกมาก
เพราะฉะนั้นก็ ก็คิดว่าเราอย่าไป ทะเลาะเบาะแว้งกันอย่างรุนแรง
เราก็หันหน้าเข้าหากันเจรจาพูดคุยกัน
ขณะที่เพจขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพโพสต์ข้อความออกมานะคะเป็นการชักชวน
ให้ชาวเชียงใหม่ออกมาแสดงพลังทวงคืนผืนป่าดอยสุเทพด้วยการผูกริบบิ้นสีเขียวที่หน้าบ้านหรือยานพาหนะ
เป็นเชิงสัญลักษณ์ใครที่เห็นด้วยอยากจะขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพผูกริบบิ้นเอาไว้
แล้วก็เชิญชวนให้ออกมาร่วมกันต่อสู้
เขานัดกันนะคะประตูท่าแผ่รวมตัวกันยี่สิบเก้าเมษายนนี้คือวันอาทิตย์นี้

ด้านพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กล่าวถึงข้อเสนอที่ให้ใช้กฎหมายด้านสิ่งแวดล้อม
ประกาศให้พื้นที่ก่อสร้างบ้านพักศาลเป็นพื้นที่คุ้มครอง
บอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถดำเนินการได้เพราะว่าเป็นพื้นที่ราชพัสดุ
และหากต้องทำตามข้อเสนอก็อาจจะเป็นการข้ามขั้นตอนกฎหมายไปหลายฉบับ
ดังนั้นอย่าเพิ่งพูดถึงประเด็นนี้จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดกัน
และขอให้คณะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านพักศาลได้ทำงานกันอย่างเต็มที่จนได้ข้อสรุปที่ชัดเจนก่อนค่ะ ครับ